มาต่อกันที่อีกหนึ่งคุณแม่ดีกว่านะคะสวยแซ่บเปรี้ยมากเลยนะคะ

คุณกระแตสุภักษรนั่นเองหลายคนก็บ่นคิดถึงอยู่เหมือนกันนะคะ

วงการบันเทิงอยากจะให้คุณกลับมาแล้ว
ช่วงนี้เห็นคุณกระแตบอกว่าก็กำลังดูงาน

แล้วเรื่องลูกตอนนี้ลงตัวดีค่ะ
แล้วหลังจากนี้บอกเลยว่าสองคนเพียงพอแล้วนะจ๊ะ

ค่ะตอนนี้เตรียมตัวกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้มีงานอะไรบ้างคะพี่แตนที่เราแบบติดต่อมาแล้วโอเค เพิ่งจะบอกพี่บุ๋มไป
ค่ะว่าเริ่มแล้วแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เลือกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าไปทำงานทั้งวันก็แต่ยังไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างนี้ค่ะ
งานหนังอะไรอย่างนี้มีติดต่อ

ความรู้สึกเหมือนกลับมาเป็นดาราหน้าใหม่อีกครั้ง
หน้าใหม่ค่ะลืมเดี๋ยวต้องไปตบหน้านิดนึง
เรื่องครอบครัวตัวเองผ่านไปนะคะมาดูเรื่องครอบครัวคนอื่นนิดหนึ่ง
เกี่ยวกับปัญหาเรื่องครอบครัวที่เขาเกิดขึ้นนะฮะ
แต่ว่าลูกสาวของทั้งเขาแล้วก็ของคุณตายเนี่ย

ไม่ได้รู้เรื่องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้น

ว่าต่างคนก็ต่างรักลูก
เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่แล้วก็เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อคือ
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่
แล้วแต่คือเราไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นยังไงจริง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้กำลังใจกันผ่านโซเชียลมากกว่าอะไรอย่างนี้
ไม่อยากไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอยากไป
เดี๋ยวจะยิ่งเสียใจจะยิ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็ส่งกำลังใจให้กันแบบห่างอย่างห่วงแล้วกันนะคะ